อีกหนึ่งอาชีพที่เขาบอกว่าโอ้โหสร้างรายได้เป็นอย่างดีก็คือการลงไปงม

ไม่ใช่ไปงมเข็มในมหาสมุทรเมื่อไหร่จะเจอ

ไป งมหอย โอ้โหได้ตรงได้ตังค์เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วไปงมอะไรคะ หาหอย ไปหาหอยค่ะ
ไปที่หาดจอมทองที่เขื่อนมูลบนนะครับตำบลจระเข้หินอำเภอคระบุรีจังหวัด นครราชสีมานะครับ
โอ้โหเขาบอกว่ามากันเยอะเลยทีเดียวครับนี่ฮะโอ้
อยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ขออภัยขออภัยที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหประชาชนเข้ามากันทั่วเลยนะ มาทำไมมางมหอย โอ้ โหเจอเพียบเลยแหละครับ ค่ะ อื ม
เขาบอกว่ามางมหอยที่นี่แล้วเอาไปขายนะได้นะได้เงินดีจริงๆเพราะ ว่าน้ำจืดที่นี่นะครับโอ้โหไม่ได้ลึกมากนัก ค่ะ
ลงไปแป๊บเดียวก็เจอแล้วคุณผู้ชมครับแล้วมีหอยอะไรบ้างล่ะ
หอยสายหอยเล็บม้าหอยนกเขาแล้วก็หอยสุภาพมากก็คือหอยกาบ
หอยกราบอันนั้นอันนี้หอยกาบ แม่
พัดหอยเล็กใหญ่ว่ากันไปคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านก็บอกว่าแต่ละวันน่าจะหาหอยในหาดแห่งนี้ได้มากถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ค่ะ จ้า
หากันไปหากันมาโอ้ยเต็มกระสอบถุงปุ๋ยแล้วครับหากันไปได้นะก็สร้างรายได้ในแต่ละวันเนี่ยมากถึงวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
ที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะ
ใช่จ้าไป หาหอยไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันนะสุดยอด เลยนะ
ก็ออกมาช่วยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปิดเทอมแบบนี้ไง
ถูกต้องออกมาแล้วเด็กกับน้ำนี่ก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว

มือนิ้วนี่เปื่อยยุ่ยกันไปหมด ค่ะ ใส่ชูชีพไว้เพื่อความปลอดภัยคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิด เออ งมหอยเพลินเลยช่วยคุณ พ่อคุณแม่ ว้าย นอกจากงมหอย แล้วต้องงมเด็กขึ้นมาด้วย